ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านตามกันอยู่นะฮะเรื่องของน้องออมสิน
เด็กหญิงวัยหกขวบอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับเรื่องราวของน้องเนี่ยมีคนไปเจอเจอน้องนะครับ
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวมาไทยรัฐทีวีเราก็ไปหาน้องนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มาคุยกันอยู่นะครับแล้ววันนี้ก็ต้องไปช่วยเหลือกันนะฮะ
เด็กหญิงที่มีดวงตาสีฟ้าทั้งสองข้างนี่ฮะวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพาน้องออมสิน ไปรับจากบ้านเลยที่ศรีราชา ค่ะ
มากับคุณแม่ด้วยคุณแม่พูดไม่ได้นะพิการหูหนวกเป็นใบ้นะครับ
น้องออมสินเองเนี่ยมากับคุณแม่เพื่อจะไปโรงพยาบาลบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร นะฮะอืม
ซึ่งท่านผอที่คุยกันเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่าให้พามาตรวจได้เลย
ทางโรงพยาบาลเนี่ยเชี่ยวชาญด้านตาด้านหูอะไรพวกนี้นะครับ
จะได้ดูว่าเด็กมีอาการยังไงกันบ้างน้องออมสินเนี่ยอย่างที่ทราบก็คือ
ใครเห็นก็บอกว่าอุ้ยน้องน่ารักก็น่ารักจริงนั่นแหละ
น่ารักแล้วก็ตาสวยมากหลายคนจะทัก
แต่เรื่องความน่ารักโดยเฉพาะดวงตาสีฟ้าทั้งสองข้างของน้องเนี่ย
มันเป็นความน่ารักท่ามกลางความน่าสงสารและต้องช่วยเหลือนะฮะ
เนื่องจากนี่ไม่ใช่ตาสีฟ้าแบบที่ ชาวต่างประเทศเขามีกันอย่างที่เราเห็น
ค่ะ อ่า ที่ว่าเป็นปกติโดยทั่วไป แต่นี่คือความผิดปกติ
ค่ะ เป็นเรื่องของระบบประสาทเรื่องของดวงตาแล้วไปถึงเรื่องของหู
เรื่องของการได้ยินด้วย นี่คือบัญชีของน้องนะครับ อืม
เมื่อวานนี้ท่านช่วยเหลือกันเยอะแยะวันนี้อยากช่วยเหลือเพิ่มเติม
นี่คือชื่อของคุณแม่ของน้องออมสินนะฮะ แม่นางสาวบุษกรจิมพลนะครับ
นี่ฮะมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์กรมหาองค์การมหาชน
จังหวัดสมุทรสาคร น้องออมสินต้องมาตรวจเช็คเรื่องของดวงตาและประสาทหู
นายแพทย์พรเทพพงธวิกรท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ
ท่านก็ได้รับน้องออมสินมาตรวจรักษามาดูอาการที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเมื่อวานนี้คุยกันผ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์
นี่คุณแม่ก็มาแล้วคุณน้าก็มาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะคุณน้าเนี่ยจะคอยสื่อสารคอยช่วยเหลือแม่แล้วก็น้องออมสินอยู่นะครับ
ทางครอบครัวมาถึงโรงพยาบาลดูแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วฮะ
น้องออมสินเองก็ดูตื่นเต้นเหมือนกับเอ๊ะนี่วันนี้ พี่ไทยรัฐทีวีพาเรามาไหนเนี่ยพี่โค้ก
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐพาเรามาไหนเนี่ยนี่ฮะ คุณศักดิ์สิทธิ์ก็พาน้องออมสินเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ
ตามขั้นตอนต่างก่อนนะหลังจากนั้นก็ไปจุดดวงตาก่อน
เริ่มต้นการตรวจตาก่อนนะครับ เริ่มจากการวัดค่าสายตาเพื่อตรวจความสั้นยาวของสายตานะฮะ
เข้าเครื่องวัดความดันลูกตาเพื่อวัดของเหลวในตาและประเมินภาวะ การเป็นต้อหิน
สแกนจอประสาทตาดูต้อหินดูเส้นประสาทตา แล้วไปพบแพทย์ดูสัญลักษณ์ต่าง
เพื่อวัดระยะของสายตาและสแกนม่านตานี่นะฮะ ตามขั้นตอนต่างๆเลยนะครับ
ระหว่างการตรวจบางขั้นตอนเนี่ยน้องออมสินเองก็ดูกังวลเล็กน้อยนะ
บางทีก็อาจจะมีกลัวกลัวบ้างตามภาษาเด็กนะครับ มีส่งเสียงร้องออกมาเป็นระยะด้วยนะ
นั่นเท่ากับว่าเหมือนกับเมื่อวานคุณหมอก็บอก คุณน้าก็บอกคือน้องออมสินเนี่ยส่งเสียงได้ค่ะ อ่า
ส่งเสียงร้องได้เปล่งเสียงได้เหมือนกับคนที่หูหนวกพิการเป็นใบ้ใช่ไหมฮะ
คือมีเสียงเปล่งออกมาได้แต่ว่าเขาไม่สามารถจะเรียนเสียงแล้วออกเสียงได้
เป็นคำให้ได้นะครับ ก็มีคุณน้านะฮะน้าขวัญเนี่ยต้องคอยจับคอยพูดคุยส่งสัญญาณเป็นจุดๆอะ
ไม่ให้น้องกลัว ใช่เพราะว่าคือน้องก็ไม่เคยเจอเครื่องมือเครื่องไม้อะไรแบบนี้มาก่อนก็ตื่นเต้นแหละว่ามันอุ้ยมันจะเจ็บไหมมันจะยังไงหรือเปล่า
คือตอนที่คุณแม่ท้องแล้วก็คลอดน้องออมสินออกมาแล้วก็มีตาสีฟ้าอย่างเนี้ยคุณหมอก็บอกกันแหละตอนนั้นอะ
บอกว่าต้องไปตรวจนะไปครั้งเดียวแล้วไม่ได้ไปอีกเลยเนื่องจากแหมชีวิตความเป็นอยู่มันลำบากมันยากจนอะ
ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอะ ใช่เนี่ยก็ได้มากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนสมุทรสาครนะครับ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับ พามาช่วยเหลือกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะคือเด็กอะต้องตรวจละเอียดหน่อยวันนี้นะครับ
การตรวจน้องออมสินก็ต้องคอยส่งภาษาส่งสัญญาณใช้ภาษามือกับน้องให้น้องคลายความหวาดกลัวนะครับ
ก็ต้องสื่อสารกันนะฮะ เป็นเด็กเล็กด้วยนะครับก็เลยต้องตรวจละเอียดหน่อย
มีช่วงหนึ่งน้องออมสินไปพบแพทย์หญิงวิมลทิพย์และยานันต์นะครับ
ท่านเป็นจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตาเขและโรคตาในเด็ก
เพื่อตรวจวัดค่าสายตาตรงนี้เนี่ยจะออกกลัวหน่อย
ต้องเอาหุ่นยนต์ตุ๊กตาที่มีไฟมาให้เล่น มาหลอกล่อกันหน่อยนะฮะ
เอาสติ๊กเกอร์การ์ตูนมาแปะที่เสื้อน้องนี่ฮะ นี่นี่เอาน้องเป็ด เป็ดมาให้น้องเล่น
ให้คลายความเครียดกันหน่อย น้องออมสินก็ดูผ่อนคลายขึ้นนะครับ
ก็ขั้นตอนทุกอย่างน้องออมสินก็ให้ความร่วมมือกับคุณหมอเป็นอย่างดีนะฮะ
ใช้เวลาอยู่จุดของการตรวจตาเนี่ยอยู่สักประมาณร่วมชั่วโมง
เรื่องของดวงตาเนี่ยนะ นายแพทย์พรเทพและแพทย์หญิงวิมลทิพย์นะครับ
บอกกับไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเรื่องดวงตาของน้องออมสินเนี่ย
เอาเรื่องดวงตาสีฟ้าก่อนทั้งสองข้างเนี่ย
ตรงนี้ถือว่าเป็นความผิดปกติที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะ
การมองเห็นเนี่ยแต่ถ้าถามว่าการมองเห็นเป็นยังไง
มองเห็นโดยรวมถือว่าปกติแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนทั่วไป
ผลการตรวจดวงตาของน้องออมสินนะครับ
มีความผิดปกติของเม็ดสีในดวงตาทำให้ตาเป็นสีฟ้านะฮะ
แต่ทางฝั่งของชาวต่างชาติเขาจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์สืบทอดกันมา
ใช่เป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ
ฝั่งเขาเนี่ยตาจะเป็นสีนั้นอยู่แล้วเป็นปกติ
แต่นี่คือเม็ดสีผิดปกติเป็นความผิดปกติที่ไม่ใช่ธรรมชาติ
ค่าสายตาของน้องเนี่ยค่าสายตายาวหนึ่งร้อยนะฮะ อายุหกขวบ
แต่ยาวหนึ่งร้อยแล้วอะ ใช่การมองเห็นจึงน้อยกว่าคนปกตินะฮะ
แล้วดวงตาเนี่ยถามว่าสามารถรับแสงได้ไหมรับแสงได้เหมือนคนปกตินะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณหมอให้ข้อมูลในเบื้องต้น ว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
ผู้ที่มีเม็ดสีผิดปกติของดวงตาอย่างนี้ หูตาจะเปิดรับแสงแสงจะเข้ามาเยอะมาก
แต่วันนี้มาตรวจอย่างละเอียดเนี่ยโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นผลดีกับน้องออมสิน คือสามารถรับแสงได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป นะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นห่วงกันว่าโอ้ถ้าเกิดว่ายิ่งโตเลยแปดขวบขึ้นไปเกิดไปแพ้แสงต้องใส่แว่นกันแดดกรองสายตาตลอดเวลาเนี่ย
คุณหมอบอกว่าคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นแหละนะฮะเพราะลักษณะของการแพ้แสงสำหรับน้องออมสินเนี่ยไม่มีแต่ยังมีความผิดปกติของเม็ดสีที่ดวงตาที่มันลามไปถึงจอประสาทตา ทำให้การมองเห็นของดวงตาเนี่ยเห็นได้ไม่เต็มที่ถามว่ารักษายังไง ก็ต้องรักษาตามอาการ ต้องใส่แว่นตาเพื่อให้สามารถมองเห็นได้ชัดขึ้น และต้อง ค่ะ

โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยวันนี้คุณหมอท่านผอท่านก็ใจดีมากนะครับเพราะว่าได้ตรวจหูให้กับน้อง
ด้วยเรื่องของระบบหูประสาทหูทั้งหมดเพราะว่าน้องออมสินต้องเข้าโรงเรียน นะโรงเรียนโสต ค่ะ
ศึกษาจังหวัดชนบุรีเนี่ย รับที่จะให้น้องเนี่ยเข้าเรียนค่าเรียนเนี่ยฟรีนะครับเป็นโรงเรียนประจำนะครับ
จะได้ฝึกเรื่องของการมีภาษาของคนที่เขาพิการทางหูไม่สามารถพูดได้

กลัวแหละอาจจะเจ็บหรือเปล่ามีอะไรแห่เข้าไปในหู
นี่นะฮะคือ เดี๋ยวไทยรัฐทีวีเนี่ยจะพาน้องไปหาท่านผอที่โรงเรียนที่ชลบุรี
ช่วงตรวจอาจจะกลัวหน่อยเพราะว่าคือช่วงนี้ ถ้าตามหลักทั่วไปคือทำอะไรก็ ตรวจหูแล้วก็เอาพวกขี้หงขี้หูออกอะ
นี่นะฮะจะได้ดูอย่างโล่งว่าเออระบบประสาทของหูเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านหูนะครับคุณหมอนะครับแพทย์หญิงนุจรีเมฆจันฉายนะครับเป็นผู้ดูแลแล้วก็ตรวจรูหูให้กับน้องออมสินนะฮะ
เอาพวกขี้หงขี้หูอะไรที่อุดตันออกมาก่อนช่วงนี้เลยร้องเสียงดังหน่อย สักประมาณห้านาทีก็เอาออกมาหมดนะฮะ
คือในรูหูทุกอย่างปกตินะครับแต่จากสภาพรูหูเนี่ย มันเป็นลักษณะรูหูที่เสื่อมทำให้การได้ยินเนี่ยมีปัญหานะฮะ คือหลังจากตรวจตรงนี้เสร็จเบื้องต้นเนี่ย ต้องส่งตัวน้องไปสแกนสมองดูเส้นประสาททางด้านหูนะฮะ ว่าหูเนี่ยสูญเสียการได้ยินมากน้อยแค่ไค่ะ หนนะครับจะได้ตัดสินใจเรื่องของการใส่เครื่อง
ฟังอะไรพวกนี้นะฮะเนื่องจาก เรื่องของตาดวงตาที่เม็ดสีผิดปกติอะ มันส่งผลต่อเนื่องไปถึงระบบของ การได้ยิน อ่าเดี๋ยวฟังคุณหมอนะฮะ ค่ะ เราจะต้องตรวจเพื่อดูว่าถ้าเกิดน้องมีแนวโน้มที่จะมีประสาทหูเสื่อมอ่า
การรักษาคืออาจจะต้องใส่เครื่องช่วยฟัง การที่ดูโครงสร้างของใบหูและรูหูเนี่ยก็มีผลต่อการเลือกเครื่องช่วยฟังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในกรณีแบบนี้คือไม่สามารถตรวจการได้ยินแบบปกติได้ ก็คือต้องเป็นตรวจการได้ยินแบบพิเศษอะค่ะ ก็คือเป็นตรวจระดับคลื่นสมองเนาะ ทีนี้เวลาการตรวจระดับคลื่นสมองเนี่ยต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ต้องนอนนิ่งๆอะค่ะ ก็คือเด็กจะต้องหลับ เราก็เลยอาจจะ
กินช่วยหลับจากตัวโรคอะค่ะก็คือแนวโน้มโอกาสที่จะมีประสาทหูเสื่อมก็คือค่อนข้างสูง อยู่แล้ว
ท่านผู้ชมครับล่าสุดผลการตรวจเรื่องของหูของน้องออมสินออกมาแล้วนะฮะ
เป็นผลการตรวจเบื้องต้นที่ไทยรัฐทีวีได้รับแจ้งมานะครับ
ตรวจระดับคลื่นสมองเนี่ยว่าเสียแบบไหนประมาณไหนยังไงนะครับเบื้องต้น
หูของน้องออมสินระบบการฟังนะ เสียค่อนข้างมาก ข้างขวาแทบไม่ได้ยินเลย
ข้างซ้ายสูญเสียการได้ยินค่อนข้างรุนแรง แต่หากจะใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยอันนี้ยังพอช่วยได้
ที่คุณหมอบอกนะครับซึ่งมีอยู่สองวิธีหนึ่งคือ เครื่องทัชหูแบบเสียบหลังหู
สอง ใส่ประสาทหูเทียม ด้วยการผ่าตัดแล้วใส่เครื่องข้างนอกอีกทีนึง แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ
หากใส่เครื่องช่วยฟังแล้วเนี่ยเอาละน้องออมสินจะได้ยินแล้ว นะแต่ก็ต้องไปฝึกการใช้ภาษาการพูดอะไรพวกนี้ ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควร คือมันเริ่มนับหนึ่งใหม่อะ ต้องกลับไปเป็นเหมือนเหมือนเด็กหนึ่งขวบ
อืมเริ่มใหม่หมดเลยอะค่ะ เพิ่งพูดได้อ้อแอต้องไปฝึกอย่างนั้นใหม่หมดเลย อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะฮะทำได้นะครับแต่ทางครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือสนับสนุน ใช่ค่ะ
กันอย่างเต็มที่นะฮะแต่เรื่องการใส่จนน้องแบบได้ยินเนี่ยอันนี้ใส่เครื่องช่วยได้ ค่ะ
แต่พอน้องได้ยินแล้วทีนี้น้องต้องเปล่งเสียงต้องเรียนรู้การพูดการอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผลต่างเนี่ย เราจะได้ต่อเนื่องไปยังโรงเรียนโสดศึกษาที่จังหวัดชนบุรี
ที่จะมาดูแลน้องออมสินต่อด้วยไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวี
เราจะช่วยเหลือน้องออมสินเต็มที่นะฮะท่านผู้ชมอยากช่วยเพิ่มเติมก็ที่หน้าจอนะ
บัญชีของคุณแม่ของน้องออมสินนะครับน้าของน้องออมสินนะฮะ
ขวัญหรือว่านางสาวทิติมาธรรมเจริญนะครับที่ไปด้วยตลอดนะครับ
เมื่อวานก็มาคุยด้วยกันบอกว่าวันนี้ดีใจมากที่ทางโรงพยาบาล
ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน
จังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งไทยรัฐทีวีด้วยขอบคุณประชาชนทุกคนด้วย
ส่งกำลังใจช่วยเหลือมายังน้องออมสินกับคุณแม่ของน้องออมสิน
หรือบริจาคเงินมาช่วยเหลือ วันนี้เนี่ยดีใจมากที่หลานเนี่ยจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีใจค่ะอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเขาเป็นอะไรยังไงรักษาได้ไหม
ก็คือถ้ารักษาไม่ได้เราก็ยอมรับแต่ก็ยังดีใจที่ได้ตรวจได้
ได้ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ที่ดูแลทุกอย่างเลยขอบคุณจริงค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับวันนี้ช่วยเหลือดูแลน้องออมสินแบบเต็มที่เลยทั้งเรื่องของดวงตาเรื่องของหู เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้ช่วยเหลือต่อให้ประสานต่อให้ไปยังเรื่องของโรงเรียนที่จะรับน้องออมสินไปศึกษาไปดูแลกัน ใช่ค่ะ